มีเหตุเพลิงไหม้หอพักแห่งหนึ่ง
แล้วในห้องพักเนี่ยมีสองแม่ลูกอยู่ด้วยกัน
ทีแรกไปหาตอนที่ไประงับเพลิงเนี่ยไม่เจอใครนะฮะ

สองแม่ลูกฮะไฟไหม้ห้องพักก็เลยไปหลบอยู่ในห้องน้ำก่อน
ค่ะ เอาน้ำช่วยไว้ก่อน
ควันทั้งไฟนะครับ พอช่วยกันออกมาได้นี่
คือคุณแม่ก็ยังตกใจอยู่นะครับอืม
กรงหนูแฮมสเตอร์มาตัวหนึ่ง ค่ะ
ส่วนนั้นลูกชายก็ตัวเปียกปอนเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่ฮะเป็นห้องห้องพักนะครับในหอพักที่ซอยอดุลยเดชสี่นะครับ
ในเขตเทศบาลนครอุดรธานี
หลังจากเกิดเหตุรถดับเพลิงสองคันแล้วก็กู้ภัยเนี่ย
มาฉีดน้ำดับเพลิงในห้องที่มีควันพวยพุ่งออกมา

เจ้าของหอพักกับเจ้าหน้าที่ช่วยกันทุบกระจกหน้าต่าง
แล้วก็ฉีดน้ำเข้าไปดับไฟที่กำลังลุกไหม้นะฮะ
ทั้งที่นอนกับสิ่งของในห้อง
แล้วก็ช่วยเหลือสองแม่ลูกที่อยู่ในห้องเนี่ยออกมาได้
ตอนนั้นไปหลบกันอยู่ในห้องน้ำ ค่ะ
เพราะว่าฝ่าเปลวเพลิงออกมาด้านนอกไม่ได้ควันมันเยอะมาก

เจ้าของหอพักบอกว่ามาถึงหอพักก็เห็นควันพวยพุ่งออกมาทางหน้าต่างห้องนะฮะ

รีบขึ้นไปเคาะประตูเรียกคนในห้อง

ก็เลยต้องรอเจ้าหน้าที่เนี่ยมาช่วย
ส่วนทางกู้ภัยบอกว่าตอนเข้าไปช่วยสองแม่ลูกที่อยู่ในห้องเนี่ยไปหลบอยู่ในห้องน้ำนะครับ

ไม่อย่างนั้นคงถูกไฟคลอก

สลบแล้วก็อาจจะเสียชีวิตไปได้ก่อน
เดี๋ยวลองฟังทางเจ้าของหอหน่อยนะฮะ

รู้สึกว่าจะจะเข้าไปซ่อนตัวในห้องน้ำ
ปิดประตูตรงนี้ไว้ปิดประตูหลังบ้านไว้นะครับ
แต่ที่มันก็ช่วยไม่ให้ไม่ให้ควันเข้าไปหาเขา
ที่นอนครับรู้สึกว่าจะเป็นที่ที่สะพานไฟ

ที่น้อยแล้วลุกไหม้มันเลยเกิดควันเยอะ
ผมเป็นเจ้าของหอแล้วก็ทีนี้พอมาถึงแล้ว
เหมือนมีควันออกมาจากประตูห้อง
แล้วเขาเขาไม่ยอมเปิดประตูผมก็เลยต้องพังประตู สาเหตุเบื้องต้น
ไฟฟ้าลัดวงจรนะครับนี่ฮะ น่าจะมีประกายไฟแล้วก็ประกายไฟสะเก็ดไฟก็ร่วงตกลงมาด้านล่างเนี่ย ไปโดนพวกที่นอนก็เลยเกิดไฟลุกไหม้ขึ้นมา สองแม่ลูกตอนนี้ปลอด อืม